มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้ก็จับตากันไปที่การเคลื่อนไหวของพรรครวมพลังประชาชาติไทยของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ
ที่วันนี้เริ่มต้นการออกเดินสายพบปะประชาชน
โดยบอกว่าเพื่อเป็นการหาสมาชิกพักนะครับ
แต่ก็มีคำถามตามมามากมายทันทีครับว่า
การเคลื่อนไหวของนายสุเทพและพักของนายสุเทพในครั้งนี้
จะเข้าข่ายผิดคำสั่งขัดคำสั่งของคอสช.
ห้ามพักการเมืองลงพื้นที่หาเสียงหรือไม่

นำหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล

มาชิกพักรวมพลังประชาชาติไทย
ออกเดินสายพบประชาชนย่านวรจักรไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ในปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินวันแรก
เพื่อเชิญชวนให้มาสมัครสมาชิกพัก
โดยยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามคำสั่งของคอสช.
ที่อนุญาตให้หาสมาชิกได้ไม่ใช่การหาเสียง
เราไม่ได้ออกไป หาเสียงให้กับพรรคนะครับ

วันนี้เราไปเดินคารวะพี่น้องประชาชน
กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า
ได้จัดตั้งพรรค โดยชอบด้วยกฎหมายสมบูรณ์แล้ว
พี่น้องประชาชนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
ที่ใจจดใจจ่ออยู่
เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของพรรคได้แล้ว
ด้านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุ
จะขอดูเป็นรายกรณีไป
แต่ส่วนใหญ่ได้แจ้งมาที่กรกตแล้ว

เท่าที่ทราบขณะนี้ยังไม่มีพรรคใด
เข้าข่ายการกระทำความผิดกฎหมาย
การกระทำที่กฎหมายเขียนว่า
เป็นทำให้สามารถที่ยุบพรรคได้นะครับ
พรรคการเมืองก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะทำนะครับ

ก็อยากจะเตือนไปทุกภาคการเมืองด้วยนะครับ

นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อเนื่องมาด้วย

นะครับแล้วมันได้พยานหลักฐานมาลักษณะนั้น

หลักฐานนั้นก็ต้องเป็นหลักฐานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัย
หากเป็นพรรคเพื่อไทยเคลื่อนไหวในลักษณะนี้

เช่นเดียวกับนางสาวออนอนงกาญจนชูศักดิ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
ที่เห็นว่าหากกกตอนุญาตให้ทำได้พรรคอื่นๆก็ควรมีสิทธิ์ทำได้ในลักษณะเดียวกัน
เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม
ส่วนความกังวลเรื่องวันเลือกตั้งที่ตรงกับวันสอบแกดแพทนั้น
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้รับมอบหมายให้หารือกับกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กำลังดูข้อดีข้อเสียของการเลื่อนวันสอบว่าควรจะเลื่อนก่อนหรือหลังกำหนดเดิม
เพื่อไม่ให้กระทบกับการสอบ และช่วยให้นักเรียนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้มีโอกาสใช้สิทธิ์ของตัวเอง